เที่ยงแบบนี้จะเจอกับเราสองคนเช่นเคยค่ะ
สภาพอากาศที่ยังคงแย่อยู่นั่นเองกับค่าละอองฝุ่นที่ยังสูงปรี๊ด

ล่าสุดค่ะวันนี้พี่แจ๊กกะรีนของเรา
ตามไปที่กองถ่ายละครแถวย่านปฐุมธานี

ที่ยังมีความอันตรายในเรื่องของฝุ่นละอองอยู่นั่นเองค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าบรรยากาศในกองถ่ายวันนี้นะคะ

ศิลปินดาราเนี่ยเดินทางกันมาอย่างคับข้างเลยนะคะ
เช็คค่าอากาศผ่านแอปพลิเคชันดู
เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าค่าอากาศมันจะสูงขนาดไหน
นี่ดูผ่านหน้าจอนะคุณผู้ชมยังเห็นความขมุกขมัวเลยนะคะ
แล้วดาราในกองที่ทำงานกันกลางแจ้งแบบนี้
เขามีวิธีในการป้องกันดูแลตัวเองไงบ้าง

ก็อยู่ที่ตำบลบางคูวัดปฐุมธานีค่ะ
ตอนนี้วัดค่าอากาศได้หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะคุณผู้ชม

ก็อย่างที่ทราบนะคะอากาศที่นี่ก็บรรยากาศเป็นอึมครึม
แล้วก็มีทูบควันด้วยถามนักแสดงดีกว่านะคะ

พี่ฝนเป็นหนึ่งในนักแสดงนะครับพี่ฝนนี่๑๕๐ค่าอากาศ

ก็รู้สึกตกใจว่าเมื่อก่อนอากาศบ้านเรานี้แบบ
ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็บริสุทธิ์มาก
แต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับอาการมันแย่ลงเรื่อยค่ะ
อย่าคิดว่านี่คือหมอกที่แบบแสนบริสุทธิ์นี่ไม่ใช่นะคะ
อยากจะเตือนกับพี่น้องประชาชนคนไทยด้วย
อยากจะให้ช่วยกัน ดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง
แต่ความจริงก็คือตอนนี้โรคเรามันป่วยแล้วไง
เขาก็เลยแสดงออกเขาบอกเราแล้ว
เขาส่งสัญญาณแล้วว่าเขาไม่สบายนะโรคเขาป่วย
เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันรักษาโลกของเราด้วย
ค่ะ ก็ระวังด้วยเสร็จจากนี้เดี๋ยวเราก็ต้องใส่หน้ากากกันนะ

ทำงานกันเสร็จเรียบร้อยถ่ายละครกันแล้วก็อย่าลืมสวมหน้ากากกันด้วย

อยากให้ใส่กันไว้ตลอดเลยเพราะว่าตอนนี้คืออากาศไม่ดีจริง

เพราะว่าหลายพื้นที่ก็มีฝนตกลงมาบ้างนะคะ
ที่ประปรายในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล
แถวสมุทรประการเมื่อเช้าเห็นมีคุณผู้ชมไลน์ผ่านหน้าจอ

เพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันยินดีมากให้ตกลงมาเยอะตกลงมาแรงเลย
คือเอาจริงนะการพึ่งพาฝนในตอนนี้ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาปลายทาง
แต่ถ้าจะให้ดีนะคะในระยะยาวถ้าเกิดว่าไม่อยากจะให้เกิดมลพิษทางอากาศแบบนี้เนี่ย
ก็ควรที่จะดูแลโลกของเราไปพร้อมกัน
เขาบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่ต้องดูแลโลกของเราด้วยสิ่งเล็ก
ไม่ทิ้งขยะไม่เป็นที่นะคะรวมถึงลดการเผาไหม้
แล้วก็ลดการใช้รถยนต์ด้วย